คือคือเขาบอกว่าเป็นเชื้อกินเนื้อคนที่ระบาดอยู่ที่ระยองเมื่อวานแชร์กันเยอะเลย
คือเข้าใจว่ามันน่าจะมาจากที่ช่วงนี้คุณผู้ชมต่างประเทศ
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วพบผู้ป่วยเยอะแล้วก็เสียชีวิตหลายราย
จนกระทั่งเขาต้องเฝ้าจับตาเฝ้าระวังแต่
แต่พอมันมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ขวัญต้องบอกก่อนว่าคนก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดมาแชร์กันอยู่ในบ้านเรา
แต่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นหลุดว่อนตามโซเชียล
ว่ามีผู้ป่วยอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วบอกว่าติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคน

ใช่ค่ะคือมีการโพสต์ในโลกออนไลน์ระบุแบบนี้ครับ
จังหวัดระยองบอกพี่กัดเลยนะ
พบผู้ติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อสองราย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลระยองหนึ่งรายและโรงพยาบาลแกลงหนึ่งรายพร้อมกับแนบภาพผู้ป่วยที่ติดเชื้อและขาเนี่ยเวอะหวะ น่ากลัวแบบนี้ คุณ อืม อื ม ใช่คุณมันก็น่ากลัวแหละทีนี้เนี่ย
เราก็ต้องไปตรวจสอบกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะมันสร้างความแตกตื่นตกใจนะคะ

ล่าสุดคุณผู้ชมเราไปสอบถามนะคะ
เพราะว่าทางด้านของนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจค่ะ
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง
ท่านออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้
แล้วออกมาบอกว่านี่คือเฟคนิวส์นะคะ

ท่านบอกว่าจากที่มีคนนะคะเอาเรื่องนี้ไปโพสต์บนโลกออนไลน์
บอกว่าพบผู้ติดเชื้ออยู่ที่จังหวัดระยอง
เป็นแบคทีเรียกินเนื้อคนสองรายนั้น

รับประทานหอยแครงหอยแมงผู้อาหารทะเลสุกดิบ

คนไปกินหอยแบคทีเรียเลยเข้าร่าง
ค่ะท่านก็เลยบอกว่าตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ
เรื่องที่แชร์เป็นภาพคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
เป็นภาพของผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริง
แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว
ซึ่งผู้ป่วยรายนี้เขาไปติดเชื้อ
หลังจากไปลงเล่นน้ำทะเลแล้วเป็นแผลติดเชื้อ

แต่ณเวลานี้ตอนนี้ตามข่าวที่แชร์ไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะที่จังหวัดระยองไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อ

จึงขอแจ้งไว้เตือนให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับโพสต์นี้

และยังฝากไปถึงผู้โพสต์ด้วยนะคะ
ว่าให้ลบข้อมูลดังกล่าวเพราะมันสร้างความตื่นกลัว
ให้กับคนเป็นจำนวนมากในวงกว้างคุณ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงท่านดูหน่อยค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันยังไม่มีรายงานผู้ป่วยที่เสียชีวิต
จาก แบคทีเรียกินเนื้อคนตามกรณีดังกล่าวนะครับ
จริงแล้วเคยมีเคสแต่ว่าเป็นเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ
เกิดจากการที่ลงไปเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีบาดแผลที่เท้านะครับหลังจากนั้นเนี่ย เกิดจากการดูแลบาดแผล
นะครับก็เลยทำให้เกิดมีแผลติดเชื้อแล้วก็ลุกลามไป
จนกระทั่งสุดท้ายก็เป็นเป็นเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ
ท่านอธิบายชัดเจนนะท่านบอกว่าเป็นคนที่ไปลงเล่นน้ำ

แล้วก็เป็นลักษณะของการดูแลแผลไม่ดี
ส่วนสุดท้ายเนี่ยเนื้อเยื่อมันตาย
นี่แหละฮะก็ในส่วนของเพจประชาสัมพันธ์ของ

ออกมาเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับว่าภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลผู้ป่วยเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
จากการถูกของทิ่มแทง
แล้วรักษาช้า

ยังไม่พบผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
นี่ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ

กินหอยแมงผู้หอยนังรมหอยอะไรเนี่ยนะฮะหอยทะเลเนี่ยนะครับ
แล้วจะเกิดการติดเชื้อแบบนี้นะครับ
คือเป็นผู้ป่วยจริงในภาพที่เขาเอามาแชร์
แต่ว่าเป็นผู้ป่วยที่เกิดจากการเสียชีวิต

ใช่มีบาดแผลและรักษาไม่ทันนะครับ